ตามความคืบหน้ากันต่อเนื่องเลยนะคะ
คดีน้องฟอสน้องสปายที่ถูกยิงที่เขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ผู้ต้องหามีทั้งหมดหกคนนะคะ
ควบคุมตัวได้แล้วห้าคน
คนล่าสุดก็คือในบ่าว
แต่ว่าเสียอ้วนเนี่ยยังคงหลบหนีอยู่นะคะ

ตอนนี้ก็มีการประสานไปที่ทางการกัมพูชา
ให้ติดตามตัวเสียอ้วนมาดำเนินคดีนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยทางรองพบตรก็ลงพื้นที่
ไปจำลองเหตุการณ์ที่เขาชีจันทร์นะคะ
แล้วก็นำตัวในบ่าวผู้ต้องหาคนล่าสุดไป
แล้วก็มีการจำลองเหตุการณ์แบบละเอียดมาก

เขาชีจันทร์สัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
ที่ถูกยิงนะคะน้องสปายก็คือ
นางสาวปวีนานาเมืองรักน้องฟอส
ก็คือนายอนันตชัยจริตรำ
ก็เอารถของกลางไปจำลองเหตุการณ์ด้วยเนี่ยค่ะ
ซึ่งการจำลองเหตุการณ์ในวันนี้เป็นไป
ตามคำให้การของผู้ต้องหารายล่าสุดที่จับตัวได้
ก็คือในบ่าวหรือนายนรงวรินทรเวศนะคะ
ซึ่งตามคำให้การของผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย
คนลงมือยิงมีสองคนคือในบ่าวและเสียอ้วน
ทีนี้ก็เลยให้มีการจำลองเหตุการณ์แบบครบทุกคนเลย
คนที่อยู่ในเหตุการณ์มีใครอะไรยังไงบ้าง
ก็จะเห็นว่าแต่ละคนมีเสื้อเป็นหมายเลขหนึ่ง สอง สาม

ผู้ชายกับผู้หญิงที่ใส่เสื้อเบอร์สิบสี่กับสิบ

นะคะก็จำลองนะคะจำลองเหตุการณ์เป็นน้องฟอสและน้องสปาย
คือหลังจากไหว้พระพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์
ซึ่งเป็นรถที่กลุ่มผู้ตายเช่ามาจากโรงแรมที่พัก
คันนี้เนี่ยเป็นรถเช่าที่ผู้ต้องหาเช่ามานะคะ
รถคันนี้มีนายป๊อปปี้
มีคนที่จำลองเหตุการณ์เขาจะใส่เสื้อเบอร์๒
ในมดจำลองเหตุการณ์คือคนที่ใส่เสื้อเบอร์ห้า

เสียอ้วนนั่งข้างคนขับนะคะ
ในบ่าวผู้ต้องหารายล่าสุดนั่งเบาะหลังค่ะ
แล้วเสียอ้วนเนี่ยลงจากรถไป

ถือปืนแบบสองมือเลยค่ะสองกระบอกนะคะ

ส่งสัญญาณให้ในบ่าวที่นั่งอยู่ด้านหลังอะค่ะ

พอในบ่าวลงตามมาในบ่าวเนี่ยยิงฟอส
คือฟอสพยายามจะหนีขึ้นรถ
บ่าวยิงฟอสเสร็จหันไปยิงสปายซ้ำอีก
ทั้งที่เสียอ้วนยิงสปายไปแล้วก่อนหน้านะคะ
บ่าวยิงซ้ำ แล้วก็หลบหนีขึ้นรถกันไปค่ะ

เบื้องต้นคือนายปัญญาหรืออ้วนเป็นคนนำก่อนนะครับ
แล้วก็ที่เหลือก็ร่วมกัน
ใช้อาวุธปืนยิงผู้เสียหายจนถึงแก่ความตาย
เบื้องต้นก็ รู้อยู่ครับว่าต้องมาจุดนี้เพื่อ
เพื่อทำร้ายผู้ที่ เสียชีวิตนะครับ
เบื้องต้นก็คือยิงผู้ ผู้ต้องผู้เสียชีวิตคนแรกคือผู้หญิงก่อน

เขาถือปืนลงมาสองกระบอกเสียอ้วนถือมาสองกระบอก
ดังนั้นเนี่ยจากการจำลองเหตุการณ์วันนี้
ก็คือเสียอ้วนยิงสปายแล้วก็กลับขึ้นรถ

เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยผู้ต้องหาทุกคนที่ถูกนำมาทำแผนชี้จุดเนี่ย
บอกตรงกันก็คือมีคนยิงสองคน
คือเสียอ้วนกับนายบ่าว
แต่ว่าบอกว่าเสียอ้วนเนี่ยยิงไปที่ฟอร์ส
แล้วพอเสียอ้วนขึ้นรถในบ่าวก็ยิงทั้งฟอสทั้งสปาย
ดังนั้นก็เอาสรุปนะตอนนี้วันนี้ที่ไปจำลองเหตุการณ์นะคะ

อ้วนเนี่ยยิงสปายยิงน้องผู้หญิงนะคะ

เรียกให้ในบ่าวที่นั่งอยู่เบาะหลังลงมา
บ่าวก็ยิงน้องฟอสผู้ชายที่กำลังหนีขึ้นรถ
ฟอสเสร็จก็ยิงสปายซ้ำไปอีก

ก็อยู่ที่ว่าตัวเสียอ้วนถ้าถูกจับได้
เขาจะบอกว่ายังไง จะตรงกันหรือเปล่านะคะ
พลตำรวจโทจิติรอดบางยางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ก็เลยบอกว่ากรณีเสียอ้วนเนี่ยค่ะที่ยังจับไม่ได้เนี่ย
ทางตำรวจค่อนข้างมั่นใจว่าเสียอ้วนอยู่กัมพูชานะคะ

แล้วก็มีการประสานเรื่องการจับกลุ่มแล้วนะคะส่งหมายจับไปเรียบร้อย
รู้แล้วว่าเสียอ้วนอยู่ไหนค่ะ
แต่ตำรวจบอกขอไม่บอกนะคาดว่าไม่นานไม่นานจับได้แน่
สาเหตุในการก่อเหตุในครั้งนี้ก็มุ่งเน้นไป
เรื่องเดิมคือเรื่องชู้สาวค่ะ
ที่เราได้จัดชุดประสานกับทางทางประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับ
มีส่งหมายจับไปแล้วก็ประสานเป็นทางการไปกับประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ พิกัดตรงนี้อยู่ในประเทศไทยหรือ ครับ
ครับก็เขตติดต่อบ้านเราครับ
จำลองเหตุการณ์ที่บริเวณหน้าเขาชีจันทร์เสร็จเรียบร้อย
ก็นำตัวในบ่าวไปชี้จุดอีกหนึ่งจุดนะคะ
จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทิ้งปืนที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะ
ก็คือที่บ้านเช่าแถวนาเกลือซอย๑๒
แล้วก็ที่เช่ารถ จากนั้นก็เอาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยานะคะ
เท่ากับว่าตอนนี้เหลือผู้ต้องหาคนสำคัญคนเดียวนะครับ
ก็คือเสียอ้วนนะฮะเสียอ้วนเจ้าของบาร์ที่ภูเก็ตนะครับ
ที่มาหลงรักมาชอบมาติดพันธุ์น้องสปายอยู่
แต่ว่าเขาไม่สนใจด้วยหนีไปแล้ว
ก็ยังไล่ตามมาตามหาเขาแล้วก็ยิงเขาจนตายนะครับ
ตอนนี้ตามรายงานข่าวก็คือเสียอ้วนนายปัญญายิ่งดังเนี่ย
หลบหนีไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน

วันนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
บอกถึงกรณีของเสียอ้วนผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลที่หนีหมายจับอยู่
บอกว่าเสียอ้วนตอนนี้มีสองทางเลือกเท่านั้น
คือทางตันกับทางตาย
เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือควรมามอบตัวนะครับ
โดยเฉพาะการที่ผู้ต้องหาตามรายงานที่ทราบคือมีอาวุธปืนติดตัวด้วย
เมื่อเจ้าหน้าที่เจอตัวเจ้าหน้าที่ก็จำเป็นจะต้องทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังนะครับ
พบตรบอกว่าที่พูดแบบนี้ไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณใด
แต่ผู้ต้องหามีอาวุธปืนและสามารถลงมือก่อเหตุฆ่าได้แม้กระทั่งผู้หญิง
กำชับไปยังผู้ใต้บังคับบัญชาว่าถ้าเจอตัวเสียอ้วนก็ต้องป้องกันตัวไว้ก่อน
ทางตันก็คือหนียังไงก็ไม่รอดที่สุดต้องถูกจับ
ค่ะนะฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังบอกด้วยว่า
ข้อมูลของชุดสืบสวนที่ระบุว่าเสียอ้วนหลบหนีไปอยู่ที่กัมพูชานะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ประสานงานไปแล้วนะฮะอยู่ระหว่างการดำเนินการ
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เนื่องจากเกรงว่าคนร้ายจะไหวตัว